ไปที่พิศนุโลกค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะอายุสี่สิบสี่ปี
ปีนขึ้นไปบนเสาวิทยุและเสาสูงมากนะคะ
ปีนขึ้นไปตั้งแต่เมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มอืม
นไปเกือบสุดเลยครับกะว่าจะลงเองลงไม่ได้อ้าว
ติดช่วงพุงช่วงพุงช่วงสะโพก
โครงเหล็กลงมาเองไม่ได้ครับติดตั้งแต่เมื่อคืน

เราจะขึ้นไปแล้วนะ ไม่ต้องเคาะอะไรเลยนะครับบาดแผลเอาเก็บไว้ดีๆเดี๋ยว

เสาวิทยุของสถานีรถไฟหนองตมนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่ง

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายกฤษฎีชิดประเสริฐ

ก็เป็นชาวบ้านหนองตมในอำเภอพรมพิรามนี่แหละค่ะ
อยู่ข้างบนคือตะโกนร้องขอความช่วยเหลือตลอดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามพูดคุยให้ผ่อนคลาย
กลัวว่าจะเครียดแล้วก็เริ่มมีอาการอ่อนล้าด้วย
ปีนขึ้นไปแบบนี้ตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืน
แล้วเห็นไหมคะจะมีช่วงช่วงพุงกับสะโพก
คือติดกับโครงเหล็กลงมาเองไม่ได้
แต่ตอนขึ้นไปที่ขึ้นไปได้เพราะเมาค่ะ

พอสั่งเมากะจะลงเองลงไม่ได้

กู้ภัยสามนายปีนขึ้นไป
แล้วก็เอารถบันไดสไลด์ของเทศบาลนครพิศนุโลก
เอารถกระเช้าของเทศบาลตำบลวงคล้อง
พยายามจะช่วยแต่ความสูงไม่พอ

ปีนขึ้นไปเนี่ยระดับความสูงคือสี่สิบเมตรนะคะ

เจ้าหน้าที่ต้องใส่ชุดอุปกรณ์เซฟตี้ให้กับนายกฤษฎีแล้วก็คลายน็อตเหล็ก
มันเป็นเหล็กฉากอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะเพื่อให้ลำตัวตั้งแต่ส่วนเอวเนี่ย
ลงมาได้ แล้วก็ติดตั้งตัวรอก
โรยตัวนายกฤษฎีลงมาค่ะไม่ง่ายเลยนะคะจะเอาลงมาเนี่ยค่ะ
ขึ้นไปนี่ไม่รู้ขึ้นไปอีท่าไหนด้วยความเมาขึ้นไปสูงขนาดนั้นอะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งวันนี้ช่วยลงมาได้อย่างปลอดภัยโอ้โหคนลุ้น
กันก็ปรบมือดีใจเจ้าหน้าที่ก็พาส่งโรงพยาบาลพรมพิรามนะคะ
เพราะว่าอาการอ่อนล้าขานี่อ่อนแรงยืนแทบไม่ไหว
เสาวิทยุต้นนี้สูงนะคะห้าสิบเมตรนะคะตำแหน่งที่นายกฤษฎีติดอยู่
ก็คือช่วงความสูงประมาณสี่สิบเมตรอีกสิบเมตรคือถึงยอดเสาแล้ว
ครับ ติดคาอยู่บนเสา สิบสองชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ
นายกฤษฎีบอกว่าผมไม่ได้ป่วยจิตเวทนะ
ผมแค่เมาเมาแล้วช่วยเหลือตัวเองควบคุมตัวเองไม่ได้
เมาแล้วจะมีพฤติกรรมแปลกแปลกแบบนี้อยู่บ่อยบ่อยค่ะ ครับ
เป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุรถล้มแล้วหัวฟาดพื้นถนนตั้งแต่วัยรุ่น
เมื่อคืนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าปีนขึ้นไปบนเสาวิทยุได้ยังไง
แต่พอจะลงมาพุงดันติดอยู่กับโครงเหล็กลงมาเองไม่ได้อีกครับ
แล้วเคอร์ฟิลล์ดึกแล้วอะใครจะมาช่วยใครจะมาเห็นนะคุณภาคภูมิ โอ้โห
อยู่แบบนั้นทั้งคืน โอ้โห พ่อของนายกฤษฎีค่ะ ตายตายตาย
นายละวัยชิดประเสริฐอายุหกสิบห้าบอกว่าลูกพ่อสติดีอยู่อืม
แต่เมาแค่เมาอย่างเดียวเลยครับเมาก็เคยทำอะไรแปลกมาเยอะ
แต่อันนี้หนักสุดไม่เคยแปลกไม่เคยหนักขนาดนี้ ครับ
ตอนเมาขึ้นไปมันก็ไม่กลัวไง เวลาลงบางทีก็กลัวด้วยแหละใช่ไหม นั่นน่ะสิ